มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีของคู่รักต่างไซส์คู่นี้ดีกว่า
คุณดิวอริสราแล้วก็คุณไผ่วันพ้อยนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้คงได้รู้กันไปว่าคู่นี้ระหองระแหงถึงขั้นน่าจะเลิกกันจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าเขาบอกแล้วว่าดิวเนี่ยจะเดินหน้าง้อและครั้งนี้เชื่อว่าคงง้อสำเร็จแล้วล่ะ
ก็เหมือนจะงอนกันเหมือนทุกครั้งไหมนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่แหละนางร้ายหน้าสวยดิวอริสราประกาศเดินหน้าง้อหวานใจรุ่นพี่ไผ่วันพ้อยผ่านสื่อนะคะ
ประสบความสำเร็จแล้วละมั้งคราวนี้เห็นจากที่ฝ่ายชายค่ะ
โพสต์ภาพอาหารตามมาด้วยแคปชั่นใต้ภาพ ถามว่าสวยไหม สวย ถามว่าอร่อยไหม อร่อย
ถามจริงว่าตอบเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ไง แล้วก็แท็กไปหาสาวดิว
งานนี้ชาวเน็ตก็เดาไม่ยากนะคะว่าเมนูอาหารที่คุณไผ่อัพภาพเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของสาวดิวอริสราค่ะ
ก็เลยพากันคอมเมนต์แสดงความดีใจกันยกใหญ่นะที่ทั้งคู่เนี่ยกลับมาหวานใส่กันเหมือนเดิมแล้ว
แล้วพอไปส่องในอินสตราแกรมฝั่งของดิวเองค่ะก็พบว่าแม้ว่าโพสต์ล่าสุดจะเป็นคลิปที่ตัวเธอเองนะคะ
เป็นคลิปของเธอเนี่ยไปเที่ยวเดินโพสต์ไปโพสต์ มาใช่ไหมคะแต่ว่าแคปชั่นของเธอบอกไว้ว่า ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้สาวดิวเธอก็มีงานเปิดตัวซีรีส์นะจ๊ะที่โพสต์กันเนี่ยก็สรุปว่าง้อสำเร็จจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราจะหาคำตอบมาให้แฟนๆได้ทราบกันค่ะแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีแหละ